บรรยากาศเรื่องของการเดินทางกันหน่อยนะ
เพราะทีมข่าวของเราก็สำรวจเส้นทางต่าง

เมื่อเช้าทีมข่าวของเราโอ้โหไปดูสภาพการจราจร

รอยต่อนะฮะระหว่างผลโยธินออกถนนสายเอเชีย
เพื่อจะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ภาคเหนือ

นี่คือถือว่าเช้านี้ยังคงทำความเร็วได้อยู่นะคุณ

ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่พระนครสิทธิยานะครับ
มันจะติดขัดอยู่ในบางช่วงบางตอน
อย่างเช่นช่วงที่เป็นทางเชื่อมทางแยกทางร่วม

สภาพการจราจรบนถนนสายผลโยธิน

ผ่านจังหวัดพระนครศรีธุยาไปสู่ทางภาคเหนือ
ช่วงผ่านอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
รถยนต์ก็ใช้เส้นทางนี้จำนวนพอสมควร

ขาออกจากกรุงเทพขาเข้ากรุงเทพรถไม่เยอะนะครับ
ก็รถเข้าออกทางร่วมทางแยก
อย่างที่บอกไปอาจจะมีการติดสะสมอยู่บ้างนะครับ

แต่ว่าความเร็วที่ยังคงสามารถใช้ได้อยู่
ก็ประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ส่วนการจราจรบนถนนสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหัน
เส้นนี้ก็สามารถที่จะออกสู่อำเภอบางปะหัน

แล้วก็มุ่งหน้าไปเชื่อมต่อถนนสายเอเชีย

ปริมาณรถก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะช่วงสายนะครับ

อันนี้ก็รอยต่อจากพระนครสิทธิยานะครับ
เรียกว่ารถที่เดินทางผ่านจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อขึ้นสู่ภาคเหนือก็เยอะนะคุณนะ
ก็ดูสิดูเต็มผิวการจราจรเหมือนกันนะ

คนที่ขับรถจะเดินทางในช่วงเทศกาลจะรู้เลย

เพราะว่าเข้าเขตตัวเมืองนครสวรรค์นะฮะ

ค่อยขับด้วยความใจเย็นกันนะครับ
ในส่วนของถนนเลี่ยงเมืองหมายเลข๑๒๐

แต่ว่าไม่ติดขัดสามารถใช้ความเร็วได้เช่นกัน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนครสวรรค์เนี่ย

ปิดจุดทางตัดทางแยกต่าง
พร้อมกับเปิดช่องการจราจรพิเศษในบางจุด

ในช่วงการเดินทางเทศกาลสงกรานแบบนี้นะฮะ

ก็ต้องศึกษาเส้นทางกันด้วยนะครับ